พาไปที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับที่นั่นก็คึกคักมากเลยทีเดียว
เพราะว่าเขาไปเนี่ยนะฮะไปจับปลากัน
คุณชนะเต็มบ่อเลยอะ
ก็ถึงบอกไงปลาจะพอให้จับไหม
เฮ้ย ไปกันเป็นพันนะครับ ที่อ่างแก้มลิง
โอ้โหชาวบ้านมาเป็นพัน
ไม่ได้พูดเล่นนะมาเป็นพันจริงครับ
มาพร้อมกับอุปกรณ์การจับปลาครบมือเลย
โอ้ยทั้งแหทั้งยอทั้งอะไรต่อมีอะไรอะไรที่ใช้จับปลาได้

เรียกได้ว่าหวานลงไปยกยอกันขึ้นมาแบบนี้

มีตะเพียนขาวปลายี่สกเทศปลานินปลาช่อน

บางรายบอกเลยนะมือขึ้นแบบสุด

แต่ได้ปลาตัวเนี้ย โอ้โห
โอ้โห นี่มันกี่กิโลล่ะคะเนี่ย
ปลาบึกน้ำหนักสักสามสิบถึงสี่สิบกิโลกรัม

บางคนถามบอกเฮ้ยกินได้เหรอเฮ้ย
ปลาบึกอย่างนี้พอไปหั่นเป็นชิ้นแร่เป็นชิ้น
แล้วก็เอาไปทำต้มยำทำแกงอร่อย
มันจะมีความมันของมันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะ

เห็นแบบนี้แล้วบางคนสงสัย
พี่ให้เขามาจับกันเยอะขนาดนี้สงสัยปลาศูนย์พันซะละมั้ง

มันจะส่งผลต่อระบบนิเวศที่นี่หรือเปล่า
ไปถามคนนี้นายสิทธิพงศ์แก้วเสนผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งตำบลน้ำร้อนอำเภอเมืองเพชรชบูรณ์
คนนี้เนี่ยเขาบอกกับทีมข่าวของเราว่า
ที่นี่จะเปิดให้กับชาวบ้านเข้ามาจับปลากันได้ในช่วงหน้าแรงนะ
ก็ประมาณสักเดือนเมษาของทุกปี
แต่ทีนี้หน้าแรงมันมาเร็ว
เดี๋ยวปล่อยให้แรงกว่านี้ปลาตายหมดเลย

ก็เลยปล่อยให้ชาวบ้านเข้ามาจับปลากันตั้งแต่ในช่วงกุมภามันซะเลย
ก็จะให้จับกันเนี่ยก็ช่วงวันที่เก้าถึงสิบกุมภาพันธ์ก็คือเมื่อประมาณสักสองวันก่อน
ให้จับช่วงประมาณสักแปดโมงเช้าถึงสิบแปดนาฬิกาก็คือหกโมงเย็น
ให้จับแค่สองวันนะวันอื่นจับไม่ได้แล้ว
แล้วที่นี่เขามีการรวมกลุ่มการดูแลและบริหารจัดการแหล่งน้ำในพื้นที่กันอยู่แล้ว
ไม่ต้องห่วงเลยเพราะเขามีกฎระเบียบในการใช้ประโยชน์จากอ่างเก็บน้ำที่นี่
ที่ระบุเอาไว้อย่างชัดเจนว่า ทางกรมประมง
เขาจะสนับสนุนพันธุ์ปลาพันธุ์สัตว์น้ำมาปล่อยที่นี่เป็นประจำ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือทางกลุ่มก็จะซื้อพันธุ์ปลามาปล่อยด้วย
แล้วชาวบ้านในพื้นที่เขาก็จะช่วยกันดูแลก็คือจะไม่ให้ใครเนี่ยมาจับปงจับปลานอกช่วงที่เขาอนุญาตให้มาจับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยระบบนิเวศมันก็จะยังคงอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละ
ไม่ต้องไปห่วงเรื่องนั้นเพราะว่าเขาจะปล่อยให้มาจับเนี่ย

หลังจากนั้นเนี่ยก็ปล่อยให้มันขยายพันธุ์กันไปตามธรรมชาติ
เติบโตกันไปปลาใหญ่ปลาเล็กมากมายอาศัยอยู่รวมกัน

ตัวละสามสิบถึงสี่สิบกิโลกรัมคุณผู้ชม
โอ้ยบึกบึกปลาบึกปลาบึก บึก
บึกบึนและอดทนมากและหนักแน่นเหลือเกิน
บึกไม่รอดแล้วงานนี้บึกไม่รอดแล้ว

แต่ว่าคุณผู้ชมมันก็เป็นอาหารของมนุษย์เรานะ
ก็เป็นวัตจักรแบบนี้นะคะยังไงก็อิงอาศัยกันไป
แล้วคนก็ดูแลสิ่งแวดล้อมปลามันก็โตมาเป็นอาหารให้กับเราก็ดูแลกันไปนะจ๊ะ